ขับรถขับราใช้ความเร็วน้อยเลยครับ

ตีหนึ่งครึ่งที่ผ่านมาครับที่หน้าวัดไซน้อยที่นนทบุรีเนี่ย
จอดอยู่ข้างทางแต่กระบะซิ่งฝ่าสายฝนชนท้ายเข้าไปครับ

โอ้โหตำรวจสภไซน้อยจังหวัดนนทบุรีพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่มูลนิธิร่วมกตัญญูไปตรวจสอบ
หลังรับแจ้งว่ามีกระบะชนท้ายบรรทุกพ่วงแล้วมีคนเจ็บด้วยนะ
เหตุเกิดหน้าวัดไซน้อยถนนบางกรวยไซน้อยครับ
ที่เกิดเหตุเจอกระบะนิสสันสีขาวทะเบียนหกหกเจ็ดสามกรุงเทพ
ชนอัดติดอยู่ท้ายบรรทุกพ่วงยี่สิบสองล้อยี่ห้ออีซูซุ
แล้วทางกู้ภัยครับต้องเร่งเลยนะนี่ฮะ
เขาใช้อุปกรณ์เครื่องตัดทางช่วยเหลือนายภูชิต
อายุยี่สิบแปดปีเป็นชาวเพชรชบูรณ์ซึ่งเป็นคนขับกระบะ
แล้วก็ได้รับบาดเจ็บและยังติดคาอยู่ในรถเนี่ย
พยายามช่วยออกมาช่วยออกมาใช้เวลาสิบห้านาที
ก็พาร่างของนายภูชิตออกมาได้ครับท่ามกลางสายฝนที่ช่วยไปฝนก็ตกไป
ทีมกู้ชีพโรงพยาบาลไซน้อยครับนำตัวผู้บาดเจ็บ
ส่งโรงพยาบาลพระนั่งเกล้า จากการตรวจสอบของตำรวจเบื้องต้นเนี่ย
ไม่เจอตัวเจ้าของรถบรรทุกพ่วงนะฮะ คาดว่าคนขับเนี่ยคงจอดไว้
แล้วเข้าไปพักหลับนอนที่บ้านในซอย
ใกล้ที่เกิดเหตุนี่แหละ นอกจากนี้ครับในที่เกิดเหตุ
ไปเจอตู้ปรายศนีย์โอ้โหตู้ปรายศนีย์ก็โดนชน
เสียหายแน่นอนครับนี่ตู้ไปรษณีย์แดงๆนี่
หลังจากนี้ครับเดี๋ยวเจ้าหน้าที่จะติดตามตัว
คนขับรถบรรทุกพ่วงมาให้ปากคำ

สภาพรถพร้อมสภาพคนพร้อมด้วยนะ